มาดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นในร้านหมูกระทะคุณนัทพงศ์ค่ะ
โอ้โหเรากินหมูกระทะก็กินกันด้วยความอร่อยเพลิดเพลิน
แต่ปรากฏว่ามีชายคนนึงคลั่งยาแล้วถือมีดเข้ามาค่ะ
ลูกค้าแตกกระเจิงค่ะ

ต้องการใช่ไหม

ไม่มีใครเหลือในร้านเลยคุณนัทพงศ์ หมดกันเมื่อกี้อยู่เต็มร้านเลย
เต็มร้านกินหมูกระทะกันอยู่ทุกคนไปกันหมดค่ะ โอ้โหปิดปิดเพลงเลยนะ
อยากกินหมูกระทะกับเธอในปิดเพลงนี้เลยเพราะว่าไม่กินแล้ว
คือเอาชีวิตรอดก่อนเพราะว่ามีดมีดคู่เลยค่ะ
มากันแบบนี้แล้วกวัดแกว่งแล้วคือไม่ได้สติอะนะคะ
ลูกค้าบางคนเนี่ยวิ่งไปนู่นเลยบนสะพานลอย

ตามรายงานคือผู้ชายคนนี้วิ่งตามไปด้วยนะ นะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็หายไปคืออยู่ในร้านไม่ได้แล้วเพราะว่าอันตรายมากจริงค่ะ
เนี่ยค่ะพยายามจะไล่ฟันพนักงานนะคะ
ทุกคนหนีตายออกมา เนี่ยค่ะอันตรายจริงๆค่ะนะคะ
ก่อนที่จะเกิดภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่า
น้องพนักงานที่เป็นคนขายไอศครีมค่ะ
ได้ยินเสียงเออะโวยวายก็นึกว่าลูกค้าจะซื้อไอศครีมก็เลยเข้าไปคุยด้วย
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าน้องไปมองหน้าหาเรื่อง
นี่นี่นี่ตรงน่าจะเป็นช่วงจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมครับ
เนี่ยค่ะน้องก็เลยเดินหลบเข้าไปในร้านหมูกระทะ
แล้วเขาก็ยืนโวยวายอยู่หน้าร้านหลังจากนั้นเริ่มทำลายโต๊ะเก้าอี้
คว่างปลาสิ่งของเข้ามาในร้าน
พนักงานก็ต้องมาไล่ออกไปเพราะลูกค้ากำลังกินหมูกระทะกันอยู่
เนี่ยค่ะเนี่ยกลับมายืนโวยวายอยู่เขาก็เลยต้องไล่ออกไป
คือเขากำลังกินหมูกระทะกัน
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
กลับมา อีกที นึงนี่แบบ เนี่ยค่ะ โอ้โหน่ากลัวจริงๆ โต๊ะพี่คนนี้ย่างไม่สุกแล้ว
โอ้โห ค่ะ เพจของทางร้านตอนนี้นะคะ
ร้านยักษ์คู่หมูกระทะอยู่ที่พระรามแปด

บอกเปิดร้านมาสามปีเพิ่งเคยเจอเหตุระทึกขวัญแบบนี้
โชคดีจริงที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ

ถ้าลูกค้าท่านไหนได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้
ขอให้ติดต่อทางร้านได้ตลอดเลยค่ะ
ค่าอาหารเนี่ยทางร้านไม่คิดเงินนะคะ
แล้วก็ขอบคุณตำรวจสนบังยี่ขันที่มาช่วยระงับเหตุ
ตอนนี้ได้แจ้งความดำเนินคดีแล้วส่งหลักฐานให้ตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ